ที่ข่าวนี้ดีกว่านะคะเพิ่มความสดใสกรุ๊กกริ๊กกันหน่อยนะคะ
ด้วยนักแสดงวัยรุ่นเนาะอย่างมะปังอลิสากับชาวชาวลิตนั่นเองคุณผู้ชมค่ะ
งานนี้บันเทิงไทยรัฐนะคะขอคว้าตัวทั้งคู่มาเมาส์กันมอยกันหน่อยละกันนะ
สำหรับสาวมะปางเองค่ะกับทริปสงกรานต์หวานสถานดอกซากุระที่ญี่ปุ่นนะคะส่วนนี้พี่ชาวเองกับน้องก้าวค่ะก็ถือโอกาสเปิดตัวคบกัน
เป็นทางการแบบเก๋ๆนะคะ แถมเชาเองก็ยังขอแก้ข่าวเป็นเกย์มาหลอกคบก้าวด้วยละค่ะเอาว่าไปจ้า ผมอะเจอคำถามนี้มาตั้งแต่แบบผมอยู่มหาลัยอยู่ไหนเลยด้วยอาจจะลุกมั้งผมอาจจะขาวๆตี๋ๆเล่นฟิตเนสด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะ

เขาก็รู้ว่าเราก็แมนปกติ
แซวคุณเช้าหน่อยค่ะลงรูปญี่ปุ่นซากุระบานฉ่ำ

ก็ ศึกษากันอยู่

อาจจะไม่เท่าค่ะ เพราะของเราผ่านมาสักพักแล้วค่ะ เออนะคะ มีแหมแต่ก็หวานด้วยกันทั้งคู่แหละ เช็คความหวานอินสตาแกรมแล้วก็เปิดเผยกันดีนะจ๊ะ เออ ใช่ ใช่แล้ว ค่ะคุณผู้ชม